สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ได้ปีใหม่เข้าไปเรื่อยเรื่อยแล้ว

แต่พี่มา เอ๊ะคุณสงสัยอะไรมากวะทำไมทำไมคุณต้องเลิกคิ้วสงสัยอะไรขนาดนั้นครับ
จะได้ไม่สงสัยอะไรเลยฉันจะทำใบหน้าธรรมดาที่สุดแล้ว
ยิ้มกว้างๆสิ เป็นคนมีระมุน
เป็นคนมียิ้มแบบละมุน ได้เท่านี้

วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนั้นเป็นวันกัมพลวัชรพล
ซึ่งเป็นวันรำลึกถึงคุณูปการของผอ.กัมพลวัชรพล
ผู้บุกเบิกก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์รายวันขวัญใจมหาชนที่มีผู้อ่านมากที่สุดของประเทศไทย
โดยเฉพาะวันกัมพลวัชรพลปีนี้มีความสำคัญและความพิเศษยิ่งกว่าทุกปี
ที่กรุงปารีสเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนได้มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉัน
ให้ประกาศยกย่องผอกัมพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานโดดเด่นด้านการศึกษาและการสื่อสารมวลชน
เป็นหนึ่งเดียวของชาวเอเชียประจำปี
และเป็นสามัญชนชาวไทยคนที่หกที่ได้จารึกนามในธรรมเนียบบุคคลสำคัญของโลก
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงของประเทศไทยเป็นความปราบปลื้มภาคภูมิใจของวงการสื่อสารมวลชนของไทย
และวงการศึกษาของไทยของครอบครัววัชรพลและพวกเราชาวไทยรัฐทุกคน
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรืออีก สอง ปีจากนี้ไป ผอ.กัมพลจะมีอายุครบ ร้อย ปีบริบูรณ์
สำหรับปีนี้งานกัมพลวัชรพลได้เริ่มต้นจัดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ณ ห้องประชุมชั้น เก้า อาคาร เก้า สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
เป็นประธานในพิธีและแสดงปราธกฐาพิเศษเช่นเดียวกับปีที่แล้ว
จากนั้นได้มีพิธีมอบรางวัลกัมพลวัชรพลสำหรับวิทยานิพนธ์ด้านสื่อสารมวลชนยอดเยี่ยม
ซึ่งปีนี้ผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นายวัชระ จิระธิติการกิจ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จากวิทยานิพนธ์เรื่อง ตัวชี้วัดและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเสรีภาพของหนังสือพิมพ์ไทย
นอกจากพิธีมอบรางวัลวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยมแล้วก็มีการมอบรางวัลให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
และบุคลากรของโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นจากภาคต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกด้วย
และที่ขาดไม่ได้คือการแสดงปาฐกถาพิเศษ ซึ่งในปีนี้นอกจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้ว เรายังมีบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในการเป็นครูมาร่วมสนทนา และแสดงความคิดเห็นและบอกเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟังด้วย ได้แก่คุณจิรัตน์แจ่มสว่าง
ครูผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีคนที่สองของไทยนั่นเอง มาพูดคุยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ผู้ดำเนินรายการชื่อดังของไทยรัฐทีวีเป็นการส่งท้ายค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับคนจนเฮตอนนี้นะฮะเพราะว่าบัตรคนจนสามารถกู้ซื้อบ้านได้สองล้านนะฮะ
นะครับใจดีแจกของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมครับให้กับคนไทยนะฮะ
เปิดโอกาสให้ผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กู้เงินซื้อบ้านได้ไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อราย
เป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลปีเก่าต้อนรับปีใหม่
และในปีนี้นะครับทางรัฐบาลได้มีการมอบของขวัญชิ้นใหญ่
ด้านการเงินจากธนาคารให้กับประชาชนนะครับ
เรียกว่าคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง

พร้อมกับครอบครัวแน่นอนในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ
ทั้งนี้ทางพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
ได้มีการเปิดเผยนะครับเมื่อวานนี้

เห็นชอบแล้วนะครับกับโครงการของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อย
ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอไปนะครับ
โดยโครงการแรกเพื่อส่งเสริมวินัย

ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอศ.

สำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับที่ผ่อนชำระ
หนี้ย้อนหลัง สี่สิบแปด เดือน
ไม่เป็นหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้

ภายใต้หลักประกันเดียวกันไม่เกินหนึ่งล้านบาท
โดยต้องเป็นผู้กู้ที่มีการชำระ
เงินงวดของเดือนธันวาสองพันหกสิบ
ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
คาดว่าจะมีผู้ได้รับของขวัญเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ทางพลโทสันเสริญได้มีการกล่าวต่อนะครับ
ต่อมานะครับเป็นโครงการชำระดีมีคืน
เป็นของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
หรือว่าทกศนะฮะจะคืนดอกเบี้ยให้กับลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จำนวนของดอกเบี้ยนะฮะที่ชำระในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก

คงเป็นหนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไม่เกิน สามหมื่น บาท คาดว่าจะมีผู้ได้รับของขวัญชิ้นนี้

สองล้านสามแสนลาย โอ้คนเท่าไหร่นะพัน

ก็เยอะนะขณะเดียวกันนะครับมีโครงการสนับสนุนนะครับ
ให้ประชาชนที่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองด้วยนะครับ
โดยทอศนะฮะได้จัดทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ

มีผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วไป
แล้วก็บุคลากรภาครัฐรวมสามโครงการนะครับ
มีอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนแล้วก็มีระยะเวลากู้ยืมสูงสุดถึง

ปี โอ้โห กู้สี่สิบปี ต้องกู้แต่อายุน้อยๆพี่เราเริ่มกู้ตอนนี้เราต้องอายุเป็นร้อย สี่สิบปีเหรอ สี่สิบปี
ก็ยังมียกเว้นค่าธรรมเนียมด้วยนะตามที่ธนาคารกำหนดเนี่ย
ซึ่งให้ยื่นขอกู้ได้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าก็ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะ เขาให้โอกาสสำหรับคนที่แบบว่ามีรายได้น้อย ก็ได้บ้าง เขามีเออเดี๋ยว ได้ถึง ยี่สิบแปด

เขาเรียกว่าอะไรนะไปทำกู้ว่าได้ไหม

ทำไมจะไปก่อนเหรอ
ตอนนี้ถ้าพูดตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
สิบปีพี่คงลืมไปแล้วจะดอกจะต้นอะไรไม่รู้งง

ต้องทรมานกับเจ็ดวัน ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ โอ้ยจ้า ผิวลื่นมาก

ผิวลื่นกันอย่างเงี้ย เฮ้ยอายุหกสิบกว่ามันต้องมีเหี่ยว เนี่ย จริงนะลื่นมาก นะเฮ้ยอะไรบ้า ไม่มีไม่มี ดูแล

ดีแล้วมันจะได้ อะเมื่อกี้มีไลน์เยอะมากนะ
พูดถึงเรื่องของอากาศเย็นหนาว
ทางใต้นี่สิคะฝนตกแล้วก็หนัก
มากด้วย สาม จังหวัดภาคใต้กันเลยทีเดียว ประเทศ

ขณะที่ภาคใต้มีฝนตกหนักมากนะ
นั่นคือจังหวัดสงคราปัตตานีแล้วก็นราธิวาสค่ะ

กรมอุตุนิยมวิทยานี่นะคะ
รายงานพยากรอากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
โดยมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือ
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ขอให้ประชาชนดูแลระวังสุขภาพ
จากอากาศนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเลยทีเดียว
แล้วก็เวลาออกจากบ้านไปไหนมาไหนนี่กรุณาติดร่มไปด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนตกปล่อยอย่างนี้เขาเรียกว่าแบบ

สำหรับภาคใต้นะต้องบอก ว่า shower rain yes yeah shower rain shower rain ฝ รั่งมาก
มันชัดเจนใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ที่อังกฤษมันจะเป็นอย่างนี้นะ

ปล่อยเขาไปจับมือไว้สิเธอต้องการความอบอุ่นช่วงนี้
สำหรับภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณดูมันดิดูมันเนี่ยมันมันจับมือฉันตลอดเวลา
อายว่ะมีความอาย
เดี๋ยวก่อน จังหวัดสงขลาปัตตานีนราธิวาส

ระวังอันตรายจากภาวะฝนตกหนักเอาไว้ด้วยนะคะ
บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรด้วยกัน

แล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งทันทีเลย

เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัย

นี่นะครับคุณจีรนุษย์นะฮะ

คุณนิชการคุณสุดาพรนะฮะ

ก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ
สำหรับนี่นะฮะใช่ไหม
เป็นอะไรเป็นตุ๊กตา นี่แหละคนละตัว นี่นี่เลยก๊อตจิก๊อตจิ ใช่ แล้วก็คุณภาพ นี่นะครับ limited ด้วยนะ
ดีนะโอ้โหนุ่มเลยล่ะทีเดียวเชียว นี่ผิว
มือนพี่เลยนะรูปไปเนี่ย อีบ้า หน้าล่ะหน้าล่ะหน้าล่ะ หน้าพี่

ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วจับกันอยู่เนี่ย โอ้โห

หูด้วย หูก็ตึงว่ะ

ส่วนใครที่พลาดวันนี้แจกตุ๊กตาก๊อตจิ

คุณผู้ชมแต่ต้องตั้งใจฟังดี

ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แนะนำว่า

แต่ถ้าจะเซฟชัวร์อุ่นใจต้องนี่เลยนะคะ
เพื่อคนไทยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี

นสำหรับการป้องกันอุบัติเหตุ สอง ยานยนต์ดีต้องเช็คอุปกรณ์เครื่องยนต์ให้พร้อม ต้องได้รับการดูแลอย่างดีสม่ำเสมอและอยู่ในสภาพที่ดีอืม

สุขภาพดีผู้ขับขี่ต้องมีสุขภาพ
กายและใจที่ดีพักผ่อนอย่างเพียงพอ

มาถึง ยี่สิบ ไม่บ้าง

สูงสุดทางถนนที่คุณต้อง
ไม่ทำเช่น

ใจไม่เล้งคือแบบใจไม่นักเลง

แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ลองไปหาชมเอาเองดู มีค่ะ

ได้มาโชว์ความน่ารักฟุ้งฟริ้งเฉยนะฮะ
ไม่ได้มาโชว์แค่เฉยไม่ได้มาโชว์เฉย จริง

คุณมีวิธีขับขี่ปลอดภัยยังไง

ผู้ที่แสดงความคิดเห็นได้โดนใจทีมงานมากที่สุด

จบรายการของเรานะครับนั่นคือหนึ่งทุ่มตรงนะครับ

ในรายการข่าวใส่ไข่วันพรุ่งนี้นะครับ

ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมหน้าเหมือนพี่ม้าจริงๆด้วย

นรก

ผิวโอ้โหดูดิตึงทั้งตัวหูเหอนี่ตึงหมดตอนนี้

ต่อยนักร้องหญิงด้วยเหรอ เฮ้ยตายบ้าไปบ้าไปแล้ว
เมาไงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง

เล่าเรื่องนี้ไปดูคลิปนี้ก่อน

ผมทั้งตัวเลยอะ ทำไมอะ นี่

ตอนแรกหนูจะโดน เหรอ นี่นะ
ลงมาก็คนนี้นะฮะที่โดนนะ โดนไปที่ไหนเนี่ย เมา ไม่คนนี้เป็นคนชกแต่ว่าเลือดอาบแทนเพราะว่าคงอาจจะโดน รุมใช่ป่ะโดน รุมคนนี้คนชกเขา อืมไม่คน นี้คนโดนชกนะ คนนี้คนโดนคน ชกนะ คนนี้ไปชก นะ เละไงอ่วม ไง คืออย่างนี้นะครับหญิงสาวเนี่ยนะครับได้มีการ โพสต์คลิป นี่นะฮะ นี่ไง เป็นไงล่ะ นอนเลยหลับเลย สบายไป นี่นะฮะ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปนะฮะ ไป ชกเขาแล้วแล้ว ตอนแยกนี้ก็ เละนิด นึง นี่ โดนตืบโดนตืบ นางโดนตืบอืมสมน้ำหน้า อุ้ยเออ หมดเรื่องกัน
ผ่านเฟซบุ๊คของเขานะครับหลังเพื่อนหญิงนะครับ
ซึ่งเป็นนักร้องด้วยกันเนี่ยถูกทหารเนี่ยนะครับ
เมาปีนขึ้นเวทีแล้วก็ไปไล่ต่อยนะจนสุดท้ายเนี่ย
นักดนตรีเขาก็เลยตามไปรุมสกรรมอืม
หารคนนั้นก็หลับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ

อืมผู้ใช้เฟซบุ๊คเบาวิวกิ๊กดูสงครามเพลงนะฮะ
ได้มีการโพสต์คลิปลงบนโลกโซเชียลนะครับหลังเพื่อนนักร้องผู้หญิงของตัวเองเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่บนเวที ถูกชายลักษณะมึนเมาขึ้นไปต่อยได้รับบาดเจ็บ

ผู้ชายตัวเฮียนะฮะเป็นถึงทหาร
มึงจะเมาหรือสติไม่ดียังไงก็ไม่สมควรต่อยผู้หญิง
ไม่เคยรู้จักหรืออะไรกันมาก่อน
เรื่องนี้มีอยู่ว่าหนูกับน้ำเนี่ยร้องเพลงอยู่บนเวที
กำลังเถียงกันเลยว่าใครจะร้อง
น้ำหันไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งปีนมาจากข้างห้องน้ำ

หลังจากนั้นเห็นพี่ป้อมวิ่งใส่มัน
มันก็วิ่งหนีพี่ป้อมพี่ทูลพี่ดน

ก็ที่ฝ่ามา ไม่ได้อยู่วงนี้
นั่นน่ะทั้งสามคนนี้เขาวิ่งตามจะไปจับตัว

อยู่ดีนะครับก็วิ่งมาต่อยน้ำเฉยเลย

หลังจากนั้นสภาพมันก็เป็นอย่างที่เห็นในรูปนั่นแหละคือ

น้ำเนี่ยหัวโนปวดหัวมาก

ตอนนี้ไปแจ้งความที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว

คือพอต่อยแล้วก็ตัวเองก็ล้มลงไปพร้อมกับผู้หญิง
เชื่อว่าเบาวิวก็คือคนเมื่อกี้แหละ

ไม่ต่อยอ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ที่หลบอะ

คือเขาอาจจะมาต่อยเบาวิวก็ได้ไง

ว่าเมืองเลยปิดจวนเลย

เปิดก่อนเปิดให้เข้ามาแล้วก็ปิดเลี้ยง

โต๊ะจีนปีใหม่ให้กับพนักงานเก็บขยะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็จัดงานเลี้ยงปีใหม่
กับพนักงานเก็บขยะพนักงานดับเพลิง
พนักงานกวาดถนนได้หลายคนได้ฉลองกัน

บุคคลเหล่านี้ไม่ได้ฉลองกับคนอื่นเขา

นายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลย

ซึ่งเป็นลูกจ้างของเทศบาลเมืองเลย

จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน

ขวัญและกำลังใจในการทำงานด้วยนะฮะ
ท่านได้กล่าวว่าในช่วงเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่า

หลายคนก็จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่กัน
แต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีโอกาส

ก็คือคนเก็บขยะพนักงานดับเพลิง

คนงานลอกท่อระบายน้ำคนกวาดถนน

ได้จัดงานปีใหม่เลี้ยงโต๊ะจีนให้

นอกจากจัดเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วยังมีการจับฉลากรางวัล

ก็ร่วมบริจาคมาของขวัญมาให้

ท่านผู้ว่าคนนี้ที่ขี่จักรยานไปทำงาน

พอท่านมาแล้วภรรยาท่านก็เอาไปจ่ายตลาด

ริงเรื่องของการขี่จักรยานเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนมาก
แต่ว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ร้อน
คือถ้าเราอยู่ยุโรปหรือว่าเราอยู่ในประเทศอะไรที่มันมีอากาศที่ดีเนี่ยนะ
ยังไงก็แล้วแต่มันขี่เราก็ขี่

มดดำ

มาเลียเจ้านาย อ๋อ เออนี่

มื้อมื้อกลางวันอิ่มมาแล้ว เดี๋ยวมากินมื้อมื้อค่ำต่อ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เขามาดูผลงานเนี่ย

ค่อยทีมงานจับฉลากเขาก็เหมือนผู้ว่าเลยเนี่ย

สบายมากเลยพี่จริงพี่ไม่ต้องให้หนูช่วยก็ได้พี่ก็ช่วยตัวเองเยอะแยะมาก
ใช่ใช่มีอะไรที่มาช่วยให้ง่ายขึ้นไหม
ง่ายนิดเดียวนี่หายไปหลายวันนะฮะตอนนี้ได้เวลาเช็คผมกันซะหน่อยนะครับ

เขาเผยเคล็ดลับมาฝากแฟนข่าวใส่ไข่
ตัวช่วยเพื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ
ปิดผมขาวฉับไวสวยหล่อทันใจใน ห้า นาที
ให้สีผมเนี่ยติดทนนานไม่จางออกหลังสระครับ
มีทั้งหมดด้วยกันอะมามาเลยมา
มาเลยมาอีตัวดี ไปอยู่ข้างๆกัน ไม่ใส่รองเท้า

เอาใส่ไวเลสจริงๆเลยเหรอ เอ้า เดี๋ยวก่อน เอาอย่างนี้เอากันอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นั่นก็คือสีดำสีน้ำตาลเข้ม

และมีถุงมือเอาไว้ให้ใส่ด้วยสองมือ
แล้วก็พอเต็มหวีเสร็จแล้วก็แค่ปาด
ทิ้งไว้ห้านาทีเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นแล้วก็ล้างออกเลย
ที่ดี ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่น ติดทน เดี๋ยวเขาไม่ไม่ไม่พูดดี ดีต่อลมหายใจเพราะว่าไม่

คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง

แล้วก็จัดมาเสริมสวยเสริมหล่อแล้วนะฮะ

เดี๋ยวหาซื้อ ยังยัง

หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับ

รวมถึงมีจำหน่ายในช่องทางออนไลน์

จัดมาเสริมสวยเสริมหล่อหล่อแล้วหล่ออีก
เสริมความมั่นใจกับผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะฮะ

เธออย่าแหวงได้ไหม
หนุ่มมาชอบโยนสคริปต์ให้คนอื่นอ่าน

สมน้ำหน้า สมน้ำหน้านี่มันเวรกรรมไหมล่ะ เชื่อหรือยัง

พี่จะส่งให้พี่มา

มันเด้งไปเองเธอยังไม่ทันที่จะ
ไม่ใช่คนอย่างนั้นหนุ่มก็รู้พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น

มดดำเวลาปาดเขาปาดยังไงเมื่อกี้

ป่าอย่างนี้เหรอ มดดำก็บอก ป่า

ไม่ไม่ได้ปัดขนาดนั้น ปัดไง
ไม่ใช่ตรงหน้าผาก ปาก

แฟนกระเด็น เอาอันใหม่ เดี๋ยวอันใหม่ให้พี่

สาวเวอร์จิ้นมากเลยอะ ก็ตอนเขาแต่งเขาก็บอกแล้วว่าท้องสามเดือน

ยิ้มน้อยนะวันนี้ยิ้มน้อย

เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากเลย
แอนพัทธิรา

ปัจจุบันก็ท้องโตมากเลย

เพราะทราบแล้วว่าเป็นลูกชายคนแรกเลยนะคะ

หุบเลยค่ะใกล้แล้วที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยอันนี้แปลกเนาะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยเนาะเร็วมากเลยทีเดียวนะ

วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมอะไรเหรอผู้จัดการส่วนตัวของชาคริสอะไร
ผู้จัดการส่วนตัวของชาคริสก็เผยภาพ
นะฮะของแอนที่ท้องเต็มที่นะใกล้คลอดมากเลย

ไปมีเป็นลักษณะว่าคนคนหนึ่งนะฮะอ้างตัวตัวเองเนี่ยอยู่การบินไทย
แล้วก็ได้มีการออกมาบอกว่าไม่จริงคุณเจมส์เนี่ยสละสิทธิ์เอง
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นั่งนะคือคุณเจมส์เนี่ยสละสิทธิ์เอง
คุณเจมส์ก็เลยต้องออกมาพูด เขาบอกว่าอย่างนี้ ว่า
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยการโพสต์อีกครั้งหนึ่งของเขาเนี่ย
แค่เป็นการบอกข่าวกับผู้คนว่า สิบเก้า ปีนี้เขาไม่เคยได้ตั๋วเครื่องบินฟรีเลย แม้แต่ใบ
เราเลยอยากจะมาบอกแค่ว่าบอกข่าวเฉยแต่ดันมีคนคนหนึ่งเนี่ย
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่การบินไทยออกมาบอกว่าจริงแล้วเจมส์เรืองศักดิ์เนี่ย
ได้ตัวไปแต่ว่าเซ็นมอบกรรมสิทธิ์ให้กับคนอื่น
เราก็เลยต้องออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยได้
จะมึนเซ็นไปก็เป็นไปไม่ได้เพราะไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริง
คิดว่าพี่ท่านนั้นอาจจะพูดไปสนุกก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ผมออกมาพูดคือไม่ได้เรียกร้องว่าต้องได้ตั๋วนะ แต่ถ้าจะให้ก็ไม่ปฏิเสธ
เออก็ใช่ไง ไป เมืองนอกเมืองนาประหยัด ค่าตั๋ว ไม่มีใครสละอยู่แล้วใคร ฉันก็ใครจะสละสิทธิ์จะสละ สิทธิ์ทำไมเราคิดว่า
เราคิดว่าเขาอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะฮะ
หรืออาจจะไม่ใช่พนักงานการบินไทยจริงที่ผมรู้เรื่อง
เพราะเหมือนเขามาพูดในสื่อบางสื่อไม่ค่อยดีเหมือนกับเราได้
แล้วก็ยังมาพูดแบบนี้อีกนะฮะแต่เราเนี่ยคงไม่ไปตามหาคนคนนั้น
แค่อธิบายให้ประชาชนเข้าใจก็ถือว่าน่าจะจบแล้ว
คือผมตอบเรื่องนี้แทบทุกปีเพราะคนมักจะเข้าใจว่าเราได้ตัวเครื่องบินฟรี
จริงแล้วก็คือเขาบินเหมือนคนทั่วไป
แต่เอาจริงไม่เคยถามเจมส์ตรงเลยเจมส์แก ได้ตั๋วฟรีหรือเปล่า ทำไมไม่เอา
คือรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่เคยถามเราคิดมา

เราคิดว่ารอดชีวิตจากการตกเครื่องบินเนี่ย

คนถามเขาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มีคนคิดว่าเขานั่งเครื่องบินฟรี
จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะ ก็เธอก็ลองไปเอาใช้สิทธิ์ตก เอาไหมล่ะ คุณอยากได้ไหมตุ๋มเป็นจริง ใครไม่อยากได้ ไม่เอาอะ
คุณขึ้นมาแล้วคุณโดดลงมาสิ

เพอเจอ
ค่ะม้าออนภาผู้อยู่ในศีล
ธรรมผู้ฝึกจิตอาออนภา

ก็แต่งงานกับพนักงานไง เออ ไม่มันก็ได้แค่ประมาณยี่สิบ ได้เมีย เมียได้ พ่อแม่ไม่ได้ ได้ พ่ พ่อแม่ได้พ่อแม่เมียได้ ไม่แต่เนี้ย
เอาเคลียร์ชัดพี่เหมียวสรุปแล้วเนี่ยคือคุณเจมส์เขาควรจะต้องได้ไหม
ตามกฎสายการบินอื่นที่ทราบมาได้
แต่พี่ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้ไม่ได้ไม่รู้อาจเป็นกฎพิเศษป่ะ

แต่ทีนี้มีคนมาบอกว่าคุณเจมส์เขาสละสิทธิ์ไปแล้ว

ถูก ถ้า เราได้ ก็นั่นไง ไป สละให้ใครอะ
ก็ไม่รู้ ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยด้วย หรืออาจจะไม่มีการ
อาจจะไม่มีการพูดถึงมาสิบเก้าปีแล้วหรือเปล่า
แต่ที่จริงแล้วคำถามนี้มีคนคิดมาตลอดว่าเจมส์ได้ตัว
แต่อาจจะแบบเหตุการณ์มันผ่านมายาวเหยียดแล้ว
ทำไมอยู่ดีสิบเก้าปีคนเพิ่งมาขุดเฟซบุ๊ค

ถามทุกปีเลยว่าตกลงเจมส์ได้บินฟรีไหม

ก็ไม่เคยได้ก็เนี่ยถึงเป็นประเด็นขึ้นมา

และนี่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่านะไม่ทวงถาม

มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจะขึ้นเครื่องกลับจากดูไบ

เสร็จแล้วกว่าจะได้กลับได้

กลับมาแล้วฉันก็แบบว่าโทรถามทาง
ว่าทำกับดิฉันอย่างนี้ได้ยังไงเขา

หนึ่งใบในทริปต่อไปที่จะทำแต่คนที่นั่ง

ไม่ได้เคลม เขาไม่ได้เคลมแบบนี้ก็จบไป ถูกต้อง อ๋อคือเรื่องของใครก็ต้องตามเอง อ๋อเป็นเช่นนี้
ดูน้องนานา เราต้องไปตามเอาเอง อันนี้เตเขา
มารู้เรื่องได้ไงล่ะ แล้ว จริงอันนี้ก็จริงอะ
เพราะว่าที่ฉันนี้กลับมาแล้วตามเลย
แบบว่าไม่ให้ความเป็นธรรมดิฉันก็จะบอกทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ
แต่ตอนนี้คุณมาบอกเขาหมดแล้วล่ะ

ภรรยาคุณเวย์ที่มีลูกแฝดนะฮะ
บรุคลินบรุคลินกับน้องบีน่าเนี่ยนะคะ
เขาก็สร้างสีสันเติมชีวิตของครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ
เพราะว่าครบรอบเก้าปีแล้วแต่งงานกันมาค่ะ
นานาเขาก็รวบรวมภาพคู่สุดสวีทไว้

ไม่มีอะไรได้มาง่ายเถียงกันบ้างง้อกันบ้าง

อภัยเข้าใจและจบลงที่สุขใจ

เวลาผ่านไปนานแค่ไหนความหวานก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เหลือเก้าปี เก้าปีแล้วนะดีน่ารักมาก

เขาใช้ภาษาอังกฤษกัน แล้วเรา พูดภาษาอังกฤษกันตลกดีอะ
มาอีกหนึ่งข่าวฮะนี่มาจากเฟซบุ๊ก
ก็ได้มีการแชร์คลิปขณะที่นักร้องลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งชื่อดังเนี่ยลำไยหายทองคำ
พร้อมข้อความว่ากำลังดูไลฟ์สดสนุกอยู่
ก็เกิดการทะเลาะวิวาสกันในคอนเสิร์ต
ดีที่ลำไยเนี่ยไม่เป็นอะไรกำลังสนุกอยู่
เบื่อพวกชอบสร้างความเดือดร้อน

เขาเล่นกันให้สนุกกลับมาตีกัน

โดยเป็นภาพเหตุการณ์ เดี๋ยวนี้นาง นี่เห็นไหม ดูก่อนดูก่อน
นี้นางแต่งตัวมิดชิดขึ้นเนอะ นั่นไงมีแจ็คเก็ตไง ไหนไหนที่ใส่แจ็คเก็ต

ไหนแล้วเขาอะไรกันอะร้องเพลงกันอยู่ร้องเพลงกันอยู่แล้วยังไง
สาวลำไยกำลังร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนานเนี่ย
จู่ข้างล่างเวทีกลับมีการก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ถึงขั้นถือเก้าอี้ฟาดกันอย่างดุ

โกเหรอนั่นไงนั่นไง

หลีกกันอย่างแบบว่าชุนละมุนเลยทางด้านสาวลำไย

ดูล็อกหรือว่าเพื่อชีวิตแล้วตีนะลำไย
ต้องมีบัวลอยเพลงบัวลอยของพี่พี่

เดี๋ยวมีแล้วเก้าอี้บิน อืม นะ สู้คุณตูนคุณตูนเวลาที่เขา
ตีกันตัวหยุดตีเถอะครับฟังผมร้องเพลงเถอะครับ
จริงคุณตูนเป็นอย่างนี้จริงเคยไปดู
อย่าเพิ่งตีนะครับผมขอร้องเพลงสุดท้ายจบแล้วคุณจะได้ว่ากันนะครับ
หมดเวลานี่ เวลาหมด เอาเวลาหมดอะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวให้คุณมาวิเคราะห์ตัวเลขคุณต้องมาซะหน่อยนะคุณต้องอยู่ซะหน่อยนะฮะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ

คุณต้องมาสักนิดนึงนะประชาชนเรียกร้อง
ไปกันก่อนแล้วครับกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ใหม่
พรุ่งนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ตบปากนะครับ